ต่อกันที่เรื่องวัดยังอยู่ที่เรื่องวัดนะคะก็เป็นความไม่พอใจของชาวบ้าน
เขารวมตัวกันกว่าสองร้อยคนนะคะเป็นชาวบ้านที่อำเภอปากเก็ตจังหวัดนนทบุรีค่ะ
มาเป็นเจ้าอาวาสของวัดสะพานสูงแทนเจ้าอาวาสคนเก่าที่มรณภาพไป
มันดูไม่ชอบมาพากลยังไงก็ไม่รู้
ชาวบ้านเป็นชาวบ้านตำบลคลองข่อยนะคะอยู่ที่อำเภอปากเกร็ดค่ะ
เขามารวมตัวกันประท้วงอย่างที่บอกไป
ตัวแทนก็คือนายนรงจินสินอายุห้าสิบสามปีนะคะ
เป็นอดีตกรรมการวัดเขาบอกว่า มารวมตัวกันวันนี้เนี่ย
จะว่าประท้วงก็ไม่เชิงหรอกแต่แค่อยากมารวมตัวกันเพื่อทวงถามมากกว่า
สองประเด็นหลักหลักเลยอะมาเป็นข้อประเด็นที่หนึ่งค่ะ
การบริหารเงินไม่โปร่งใสของพระภัยบูลทิตธรรมโมหรือพระอาจารย์อีท
รักษาการเจ้าอาวาสวัดสะพานสูง คือมันมีการทำวัตถุมงคลเกิดขึ้น
และไม่มีการชี้แจงจำนวนเงินหลังปล่อยเช่าก็เกรงว่าไอ้เงินตรงนั้นเนี่ย
เอาไปใช้ส่วนตัวหรือเปล่าแถมการทำบัญชีรายรับรายจ่ายช่วงงานศพพระอาจารย์ขาว
เจ้าอาวาสองค์ก่อนที่มรณภาพไปเนี่ยได้เงินมาสิบห้าล้านบาท
รายจ่ายในการจัดงานศพสิบเอ็ดล้านบาททำไมมันเหลือยอดเงินแค่สองล้านบาท
มันควรจะต้องเหลือสี่ล้านหรือเปล่า อีกประเด็นนึงประเด็นที่สองค่ะ
การแต่งตั้งเจ้าอาวาสไม่เป็นไปตามที่ชาวบ้านต้องการ
คือชาวบ้านเนี่ยเขามีการเสนอพระไพโรธปวโรหรือว่าพระตั้ม
ซึ่งเป็นพระลูกวัดให้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสแต่เจ้าคณะจังหวัด
กลับไปแต่งตั้งพระครูสุทธิกิจโกศลหรือพระอาจารย์เดี่ยว
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดอินทารามและเจ้าคณะตำบลให้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดสะพานสูงแทน

นายประยูนอรัญยิกอดีตรองประธานกรรมการวัดสะพานสูง
ซึ่งเป็นตัวแทนรักษาการเจ้าอาวาสก็ออกมาชี้แจงนะคะ
ทั้งเรื่องการแต่งตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่ก็เป็นไปตามประกาศของเจ้าคณะจังหวัด
แล้วก็มีการนำเอาสมุดบัญชีของวัดมาเปิดให้ดูกันจะเลยว่าเข้าใจกันผิด
พระที่ดูแลบัญชีได้ลงบัญชีรายจ่ายซ้ำซ้อนกันไป
พอสรุปรายรับรายจ่ายแล้วเนี่ยยอดเงินมันก็เลยหายไปค่ะ

ถ้าชาวบ้านยังติดใจเนี่ยสามารถทำหนังสือส่งสำนักพุทธศาสนาจังหวัดให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบได้เลยนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยได้เคยมีการนำเสนอ พระลูกวัดหรืออยากได้พระในวัดที่อยู่วัดสะพานสูงที่ผ่านมา
ทางคณะกรรมการเองก็เห็นว่าการแต่งตั้งเจ้าวาดโดยหลักแล้วก็คือต้องเป็นไปตามระเบียบของสงฆ์
ซึ่งพระสงฆ์เนี่ยจะต้องพิจารณาเอง ส่วนชาวบ้านหรือผู้ที่นำเสนอ พระรูปใดก็ตามเป็นแต่เพียงส่วนประกอบเพื่อไปนำเสนอ
เราก็เห็นด้วยกับการที่มีการตรวจสอบ เพื่อความบริสุทธิ์ของพระสงฆ์ช่วงที่รักษาการ